หลังจากที่กฎหมายการใช้กัญชาและกระท่อมทางการแพทย์เนี่ย
มีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์

มีคำถามเยอะออยก็เลยมีการเปิดสายด่วนเลย
ใครสงสัยเรื่องกัญชาโทรไปถามเลยนะฮะนายแพทย์ทะเรศ กะไร
ในระวิวงศ์ขอไปครับกะไรในระวิวงศ์นะฮะก็เป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออยบอกว่าหลังจาก

คือหนึ่งผู้ที่มีคุณสมบัติตามกฎหมายใหม่
ผู้ป่วยที่มีใบรับรองแพทย์ว่าเป็นมีอาการเจ็บป่วย
อนุญาตให้ใช้ได้ในปริมาณที่เพียงพอต่อการรักษาโรคเท่านั้น
แล้วก็สามคือบุคคลอื่นนะครับ
โดยบุคคลทั้งสามกลุ่มจะต้องไปแจ้งการครอบครองในเก้าสิบวัน
หลังจากที่พรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ดพุทธศักราช
มีผลบังคับใช้หรือภายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ครับ
สำหรับในเขตกรุงเทพมหานครสามารถแจ้งที่สำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยากองควบคุมวัสดุเสพติด
ณศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จชั้นสอง
ส่วนภูมิภาคแจ้งที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด
ที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคตามที่ผู้ป่วยนั้นพำนักอยู่นะครับ
สำหรับกฎหมายใหม่เนี่ย อนุญาตให้คนเจ็ดกลุ่มที่มีคุณสมบัติ

กลุ่มที่มีสิทธิ์ดังกล่าวประกอบไปด้วยหนึ่งหน่วยงานของรัฐ

สถาบันอุดมศึกษาเอกชนทางการแพทย์แล้วก็เพศศาสตร์
ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่รวมกันเป็นวิสาหกิจชุมชน
ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศ

ผู้ที่ขออนุญาตอื่นนะครับ
ซึ่งต้องยื่นคำขอไปยังออยและต้องเสนอคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ
พิจารณาเห็นชอบก่อนที่จะมีการเสนอเลขาธิการอย.พิจารณาออกใบอนุญาตต่อไปนะครับ
แล้วก็ออยเปิดสายด่วนคุณผู้ชมจำนะหนึ่งห้าห้าหกแล้วกดสาม
ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเรื่องของกัญชาถ้าจะปลูกจะถามโทรไปหนึ่งห้าห้าหกกดสามนะตลอดทั้งวัน
แล้วก็ต้องในเวลาราชการก็คือแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยเริ่มเปิดสายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
หนึ่งห้าห้าหกกดสาม แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งโทรไปถามเรื่องของกัญชาได้
เชื่อว่าสายแตกแน่หลายคนสงสัยหลายคนยังงงกันอยู่เอ๊ะตกลงสามฉบับมันอะไรยังไงแบบไหนกันแน่ก็สอบถามกันได้นะคะ